อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ คราวนี้เป็นสุนัขบ้างที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่สุราษฎร์ธานีนะคะ
ก็ตอนนี้ทางกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็เข้ามาช่วยเหลือสุนัขตัวนี้ที่ถูกยิงบาดเจ็บ
แล้วก็มีคนที่ทราบข่าวร่วมกันบริจาคเงินช่วยเหลือเป็นจำนวนมากตอนนี้รักษาอยู่แล้วก็รอดตายในที่สุดนะคะ
กู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีเข้าช่วยเหลือสุนัขถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่ตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
หลังจากที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ยโพสต์ข้อความลงบนโซเชียล
เพื่อขอความช่วยเหลือ เมื่อกู้ภัยไปถึงก็พบสุนัขเพศผู้ค่ะ
อายุประมาณเจ็ดปีถูกยิงเข้าที่สะโพกซ้ายอยู่ในสภาพอ่อนแรง
จากเสียเลือดมากก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาลสัตว์อินเตอร์นะคะ
โดยสัตวแพทย์ก็ได้ทำการห้ามเลือดแล้วก็ทำการเอ็กซเรย์
เพื่อเตรียมการผ่าตัดแล้วค่ะ
ขณะที่นายถาปกรณ์รัตนพิรมอายุ สามสิบ ปีหนึ่งในผู้ช่วยเหลือ
เล่าว่าสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขที่ญาติที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง
ช่วยกันเลี้ยงคอยให้ข้าวให้น้ำตั้งชื่อให้ว่าเสือค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าเสือก็ไม่เคยทำร้ายใครแล้วก็เป็นมิตรกับทุกคน
แต่อาจจะไปสร้างความรำคาญให้ใครเข้าก็เลยโดนยิง
แต่ว่าโชคดีที่ช่วยเอาไว้ได้ทันนะคะ
ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกสังคมออนไลน์ที่ไม่เพิกเฉย
เมื่อเห็นสุนัขโดนทำร้ายแล้วก็ยังช่วยกันบริจาคเงิน
เพื่อเป็นค่ารักษาเจ้าเสือจนรอดชีวิตด้วยนะคะ
ขอบคุณพลังของโลกออนไลน์ด้วยนะคะ